เชื่อว่าคุณผู้ชมได้เห็นคลิปคลิปนี้แล้วนะคะ
ที่เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเป็นมุมหันข้างหน่อยนะ
แต่เป็นคลิปที่น้องคนนี้อายุสิบสี่ปีเนี่ยโดนตบ

พอคนนึงตบแล้วก็ให้รุ่นน้องมาตบต่อ
น้องล้มไปก็บังคับน้องถอดเสื้อแล้วก็ดึงขึ้นมาตบต่อ
ผู้ชายอยู่ในคลิปเนี่ยเป็นสิบเลยนะคะ
ตบเสร็จไม่พอเอาน้องขึ้นไปขังบนห้องแล้วรุมตบต่ออีกค่ะ

แล้วเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไง
นั่นน่ะ ครีมทุบ ทุบลูกทุบ ครีมจิกหน้ามัน แต้มถอย

จิตใจของพวกน้องนะประเด็นคือผู้ชายหลอกเด็กผู้หญิงคนนี้ไปให้ผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งตบด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วในคลิปนี้มีผู้ชายอยู่หลายคน
นะจริงเนี่ยผู้ชายคนที่หลอกออกมาให้เนี่ยฝ่ายหญิง
เป็นคนว่าจ้างคือแบบจะให้เงินด้วยนะบอกว่าจ่ายเงินให้
ช่วยไปล่อเด็กคนนี้ออกมาให้หน่อยผู้ชายตอบว่าไงรู้ป่ะไม่เอา
หรอกเงินอะแต่เดี๋ยวทำให้นะเต็มใจไม่ชอบผู้หญิงคนนี้
เหมือนกันโอ้โหมันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงคะล่าสุดนะคะ
มีการไลฟ์ถามถ่ายถึงสาเหตุว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นของผู้
ก็อบรมไกลเหมือนกันถึงพฤติกรรมที่ทำกันแบบนี้ให้
ไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ แล้วก็มีลูกแล้ว สิ่งที่อยาก
จะบอกสิ่งแรกเลยนะ เราอะอายุ อายุแค่เนี้ย นะ แล้วก็มี
ลูกแล้วควรจะทำมาหากินแล้ว เพราะว่าเรามีลูกต้องดูแล
พวกเพื่อนๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ยยังเด็กๆกันทั้งนั้นเลย ไม่
สมควรเลยแล้วเราอายุแค่นี้จะขึ้นมาเป็นเจ๊เป็นซ้อ เรา
ดูแลตัวเองอะได้หรือยังเราก็ยังดูแลตัวเองไม่ได้เรา
ควรเอาไปทำมาหากินเลี้ยงดูลูกส่งเงินให้พ่อแม่ ก็ไลฟ์
อบรมสั่งสอนมือตบกันไปนะคะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะใน
ส่วนสาเหตุเนี่ยมือตบบอกว่าที่ต้องตบเพราะเป็นการเคลียร์ปัญหา
กันเพราะน้องที่โดนตบทำให้เกิดความขัดแย้งในกลุ่มทำให้
ตัวเธอถูกเพื่อนในกลุ่มเข้าใจผิดค่ะ ทีนี้พอไปสอบถาม
เพื่อนเพื่อนของน้องที่โดนตบนะเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยน้องที่
โดนตบกับคนตบน้องอะรู้จักกันได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนเองแล้วก็
อย่างที่บอกว่ามีการว่าจ้างคือให้เงินด้วยเนี่ยมีหลักฐาน
เป็นแชทข้อความชัดเจนเลยว่าว่าจ้างที่จะให้ล่อน้องออกมา
เพื่อทำร้ายนะคะทางครอบครัวของน้องที่โดนตบเนี่ยคุณยาย
ก็บอกว่าตอนแรกหลานก็มาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าถูกเพื่อน
ตบตีก็เข้าใจว่าเหมือนแบบตีกันเล่นกันธรรมดาตามภาษา
เด็กยายเพิ่งมาเห็นคลิปยายตกใจมากรีบพาหลานเข้าแจ้งความ
เลยนะคะเบื้องต้นตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำน้องที่ถูก
ตบนะคะแล้วก็ญาติญาติด้วยเดี๋ยวจะเรียกกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
มาสอบปากคำเพิ่มเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะญาติของ
น้องบอกว่าจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด อืม เอาเรื่องเถอะครับ